ก็ใกล้ที่จะเริ่มแล้วในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
สุดท้ายแล้วครับกับการเตรียมทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก่อนลุยศึกนี้นะครับ

ในเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็ระบบการเล่นนะครับ

เพราะว่าเป็นรายการที่จัดขึ้นมาเองแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วย
แล้วก็แข่งขันในประเทศแบบนี้ต้องเต็มที่
แล้วก็เน้นในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเรื่องของผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุด
ที่จะส่งแข่งขันในรายการนี้
ขณะที่บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับ
เช็คอาการล่าสุดตอนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้าย
เวลานี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวทนะครับ

ซึ่งคาดว่ารายการนี้ไม่น่าจะทันนะไม่น่าจะหายทัน
แต่มีโอกาสที่จะทันในศึกชิงช้ำโลก
น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนะครับ
ขณะที่อีรานนะครับจะเป็นทีมแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทย
หลังจากเสร็จสิ้นการเก็บตัวที่ประเทศฮังการี
โดยจะเดินทางเข้าที่พักที่โรงแรมศรีมาธานีในช่วงเช้า

ตามรุ้นตามเชียร์กับนักตบลูกยางสาวไทยในศึก
ถ่ายทอดสดทุกแมชครับระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้
แกรมของไทยคือเจอกับเกาหลีในวันที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็เจอกับญี่ปุ่นในวันที่สิบแปดกันยายน
แต่ในวันที่สิบหกเนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับเพราะว่าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกัน

ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ